พาคุณผู้ชมมาดูนะคะหนุ่มวัยยี่สิบหกปีค่ะ

หลังจากที่พาพันรยาไปคลอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแถวราชบุรณะ
โดยใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะคะ
แต่ว่าลูกสาวคลอดออกมาได้ไม่นานนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องทำคลอด
ในช่วงที่ลูกสาวเสียชีวิตเขาบอกว่าเขาเข้าไปเห็นเลยนะ
สภาพน้องเนี่ยอยู่ในห้องคลอดเนี่ยเขาบอกชัดเลยว่าเสียชีวิตไปแล้ว
แต่พอถามหาว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด
โรงพยาบาลจะรับผิดชอบอย่างไร

เขาก็เลยอยากจะมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเขานะคะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็สูญเสียลูกไปแล้วเนี่ยนะคะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเสกสิทธิ์กงศรีอายุยี่สิบหกปี

มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนราชบุรณะ
หลังจากที่พาพันรยาไปคลอดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
เป็นโรงพยาบาลเอกชนแถวราชบูรณะ
แล้วปรากฏว่าลูกสาวเสียชีวิต
นายเสกสิทธิ์เล่าว่าสิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาตัวเขาเนี่ย
พาภรรยาชื่อว่านางสาวกันนิกากำ
มาแสนไปทำคลอดที่โรงพยาบาลแห่งเนี้ย
แพทย์มาตรวจ แล้วภรรยาต้องนอนโรงพยาบาล
ภรรยาก็เลยโทรมาบอกว่าหัวใจของลูกเนี่ยเต้นผิดปก
ติก็คือเต้นช้าลง นอกจากนี้แพทย์ยังบอกด้วยว่าโอกา
ที่น้องจะรอดเนี่ยน้อยมาก พ่อได้ยินแบบนั้นนะคะก็คือคุณเสกสิทธิ์เนี่ยรีบ
ไปเลยค่ะรีบไปที่โรงพยาบาลเข้าไปในห้องคลอดเลยเห็น
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำลังทำ ซี พี อาร์ ก็คือ
การปั๊มหัวใจลูกสาวตัวเองอยู่คือคลอดออกมาแล้วนะ
แต่ถูกปั๊มหัวใจอยู่เมื่อสอบถามทราบว่าคุณพยา
บาลให้ข้อมูลบอกเด็กหัวใจหยุดเต้นมาแล้วประมาณสามสิบนาทีและ
มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ถามว่าจะให้ช่วยต่อไหมหัวใจหยุดเต้น
มาแล้วสามสิบนาทีจะให้ทำต่อไปไหม คนเป็นพ่อ
ไปต่อสิคะโอกาสยังมีเสมอนะคะ
ราะคิดว่าแบบนั้นแต่พอเดินเข้าไปดูลูกใกล้ๆจัง
หวะนั้นคุณพ่อบอกขาอ่อนเลยที่เห็นน่ะลูกเสียชีวิต
ไปแล้วนะจะให้ช่วยต่อยังไงเนี่ยนะคะและล่าสุดวันนี้ทางโรง
พยาบาลติดต่อมาและนัดครอบครัวเข้าไปพูดคุยคุณพ่อบอกว่าทำให้รู้สึก
ย่กว่าเดิมเพราะรู้สึกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยพูด
ไปพูดมาแล้วฟังเหมือนปัดความรับผิดชอบชี้แจง
แบบนี้โรงพยาบาลชี้แจงนะคะไม่ได้เป็นความผิดของทางโรง
พยาบาลเนื่องจากเด็กมีอาการรกลอกเป็นสาเหตุให้
เสียชีวิตแล้วอธิบายให้คุณพ่อฟังเพิ่มเติมแบบนี้
ด้วยนะคะบอกว่ารกลอกเนี่ยเป็นโอกาสที่เกิดขึ้น
ได้หนึ่งในสองร้อยทางโรงพยาบาลชี้แจงว่าที่ลกรอกเนี่ย
เพราะตัวคุณแม่ก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลมีความดันโลหิตสูงนอกจากนี้
อาจจะเกิดการกระทบกระเทือนจากที่อื่นมาหรือเปล่า คุณ
พ่อได้ฟังแบบนั้นก็เลยนึกย้อนไปตอนช่วงที่พาภรรยามาโรง
พยาบาลบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นจากปัญหาของโรงพยาบาลหรือเปล่าเพราะตอนที่
มาถึงเนี่ยลิฟต์มีปัญหา ห้องคลอดอยู่ชั้นสี่ลิฟต์เสียขึ้น
ไม่ได้ตัวเองต้องพาพันรยาแบกท้องเนี่ยเดินขึ้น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
บาลเขาแต่เราติใจว่ามันมันมันมันดำเนินการตอนตอนเนี้ยตอนก่อนคลอดเนี่ยมันช้าไปมันดูช้าไป ลูกเรายังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ตัดสินใจเหรอตัดสินใจอะไรสักอย่างเหรอว่าต้องผ่าเลยผ่าเลยไหม
มันก็จริงแหละมันลกลอกจริง อืม แต่มาตรการรองรับที่ว่านะในขณะที่คนไข้เขาเข้ามาในโรงพยาบาลยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ติดตามอาการของคนไข้เนี่ยเขาเริ่มแย่ลงแล้วนะยังไงยังไงเราต้องตัดสินใจทำอะไร คือมันมันต้องให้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
เสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ